เบบี้โลชั่นดีนี่ออร์แกนิค
ปราศจากสารเคมีอันตราย
ดีนี่ พิสูจน์แล้วว่าดี

โมงเย็นหลังครบทรงชาติกลับมาเจอกันวันศุกร์วันหยุดยาว

ก็โล่งแต่ว่าต่างจังหวัดคนก็ไม่ค่อยได้ออกไปเที่ยวไหม
เห็นทะเลหัวหินก็คือแบบชายหาดก็ยังแบบว่าสบายโล่งไม่แน่นมาก

แต่ว่าคนเห็นคนไปเที่ยวเหนือกันเยอะ

แต่ว่าในทะเลไอ้ที่ไปทะเลเนี่ยก็คือก็มีไปที่บางแสนก็ไปเยอะ
เออแต่ว่าเขาบอกว่าแมงกระพุนมันขึ้น

แต่เขาบอกว่าอย่างนี้บางแสนหัวหินอย่างนี้ที่แบบรถไปถึงอย่างนี้

แต่ที่ไกลอย่างภูเก็ตคนน้อยมากแม่

เมื่อวานนี้เจอเจอเพื่อนที่มีโรงแรมอยู่ที่สมุย

ก็แกก็เขาก็บอกว่าโอ้โหสมุยแบบเงียบมากเลยอะไรอย่างเงี้ย

แต่มันก็คือเอาจริงถ้ามุติคนไปเที่ยวในระแวกสมุย
ภูเก็ตราคามันก็ค่อนข้างจะสูงขึ้นอีกหน่อย
ถูกต้องป่ะตอนนี้แต่ถามว่ามันถูกกว่าเมื่อก่อน
แต่ก็คือว่ามันก็ไม่ได้ถูกจนแบบว่าอย่างพัทยาอย่างนี้

แต่แอดเอ็นปุ๊บภูเก็ตหรือสมุยเนี่ย

บอกว่าติดยาเสพติดแล้วก็ดีด

คือไอ้เม่นนี่เป็นถือว่าเป็นบุคคลอันตรายมากนะครับ
ก็เมื่อวันก่อนเนี่ยมีเหตุขึ้นมาก็คือว่ามีหญิงคนหนึ่งเนี่ยเพิ่งท้องนะครับ
เพิ่งคลอดลูกมาได้สองเดือนเอง ก็เลี้ยงลูกอยู่เนี่ยแหละฮะ
ปรากฏว่าหลังจากนั้นไอ้เม่นก็บุกเข้าไปในบ้านเขาแล้วบอกว่าจำพี่ได้ไหมเนี่ยเป็นเพื่อนของพ่อ

เสร็จผู้หญิงก็บอกว่าจำไม่ได้ไอ้เมฆก็แกล้งทำเป็นไปเสียบปลั๊กชาร์จโทรศัพท์
หลังจากนั้นกลับออกมาเนี่ยผู้หญิงก็ยังงงมันเกิดอะไรขึ้นเข้ามาในบ้านได้ไง
หลังจากนั้นเอามีดไปจ่อคอเขาแล้วก็ข่มขืนเขา นะฮะคือลูกก็นอนอยู่ตรงนั้นด้วยสองเดือน
คิดดูสิเนี่ยครับคือล่าสุดตำรวจก็ตามจับตัวได้เรียบร้อยนะฮะ
ก็รู้สึกเดี๋ยวจะมีภาพให้เห็นนะครับว่าไอ้เม่นเนี่ยโดนอะไรบ้าง
สำหรับญาติของผู้หญิงที่เขาเพิ่งคลอดลูกมาสองเดือน
อะลองไปดูที่โรงพัก นี่
นี่ เนี่ยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ตำรวจพี่

นะฮะ ดูสิไอ้

ฮะ มัน

คือมันไม่เว้นชายคนชะลาอืมใครก็ตามแต่เนี่ยมันมันไม่ไว้เลย
คือผู้สื่อข่าวก็ไปถามบอกมีอะไรอยากจะบอกรู้สึกผิดบ้างไหมมีอะไรจะ
มันก็บอกก็รู้สึกผิดก็รู้สึกผิดแต่ดูหน้าแล้วมันไม่ค่อยสำนึก

ก็เนี่ยไงคือคือมันเป็นประเด็นของสังคมที่มันเกิดขึ้นเหมือนกันเพราะว่าอะไรเพราะว่า
จริงแล้วเนี่ยมันต้องมีการบังคับใช้กฎหมายให้มันแบบชัดเจนกว่านี้ให้มันรุนแรงกว่านี้
เพราะอะไรเพราะว่าบางทีเนี่ยถูกจับไปแล้วแล้วก็ปล่อยออกมาแล้วก็มาก่อเหตุอีกแล้วก็ติดไปอีก
อยู่อีกอะไม่กี่ปีออก มา ก็มาก่อเหตุอีก เนี่ย ยังมันยังเด็กอยู่เลย อะสมมติติดเข้าไปอะโดนเข้าไปสมมตินะ นี่เขา เพิ่งพ้นเขายัง พ้นโทษ ออกมาด้วย อืมอายุยี่สิบสองปีอายุยี่สิบ สองปี
โดนไปฉะเชิงเซาด้วยนะคุณแม่ โดนไปสักยี่สิบปี ลดหย่อนปุ๊บเหลืออีกมาสักห้าปี ออกมา ก็มาทำอีก ถูก ติดจริงๆสามปีสี่ปี
เนี่ยดูสิทั้งหมดที่ก่อเหตุเราดูกันแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่จังหวัดเดียวนะฮะไล่เรียงกันไปเนี่ยมีทั้งสมุทรปราการชนบุรีและฉะเชิงเทรา
อย่างที่บอกคดีรักทรัพย์เนี่ยแปดคดีคดีเกี่ยวกับเพศเนี่ยอีกสามคดีซึ่งในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าถูกจับข้อหารักทรัพย์ถูกจำคุกมาแล้วเนี่ยสี่ปีครึ่ง
พ้นโทษเมื่อเดือนสิงหาคมวันที่สิบสิงหาคมเนี่ยเพิ่งพ้นโทษออกมาอันนี้คือข้อมูลของนายเม่น
โทษออกมาปุ๊บอันนี้เพิ่งเดือนพฤศจิกายนไม่กี่เดือนเองถูกต้องไหมฮะ
เนี่ยดูดิกระทำอนาจารเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี นี่นะนายพีรพัฒน์ปิดตังเสโนหรือเม่นยี่สิบสองปีนะฮะ
ลักอาวุธปืนในบ้านนะฮะอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเซา
สิบสองพฤศจิกายนหกสามข่มขืนหญิงชราเห็นไหม

พฤศจิกาหกสามนะฮะรักรถจักรยานยนต์พระประแดง

จักรยานยนต์ชิงทรัพย์โทรศัพท์มือถือ
คือมันเอาไปแล้วมันเอาไปขายแล้วก็มาซื้อยาเสพ
พอเสพยาปุ๊บมันดีดแล้วก็ไปข่มขืน

ทุกวันสิบเอ็ดวันน่ะมันทำไปสิบเอ็ดคดีอะ
ต้องไหมยังมีบางคดีที่ ยังไม่มีคนแจ้งความอีก ใช่ ใช่
ใช่มีเด็กคนนึงมันพยายามไปล่วงละเมิดทางเพศนะ

เขาไม่ยอมแล้วเขาสู้มันอะไรอย่างเงี้ย
มันก็วิ่งหนีออกมาแล้วพ่อเด็กเนี่ย
สวนไปพอดีแต่มันวิ่งหนีขี่มอไซค์หนีไปแล้ว

ก็เลยทัวร์ลงตอนที่มาจับได้ที่โรงพัก

แล้วทำไมไปชาร์จโทรศัพท์โทรศัพท์

เลี้ยงลูกอยู่ให้นมลูกอยู่อะ

คือมันสุดๆเลยอะมันทำแบบเนี้ย วันที่สิบ สิงหา วันที่ นี่เรามันจะพูดอะไรไหมนักข่าวถามเราไปฟังหน่อยไหม
พอสมควร ลองฟังลองฟังลองฟัง ทำไมเราถึงตั้งใจไปที่บ้านน้องเขาอะครับ ทำไมเรา
เราถ้าสมมุติเราติดตามตั้งแต่ข่าวไทยรัฐนิวไทยรัฐตอนเที่ยง
ก็จะมีการติดตามลองฟังดูฮะ ครับผมมีอะไรจะพูดไหมครับ อยากขอโทษน้องเขายังไงบ้างไหมครับ อยากขอโทษ ขอโทษว่าไงครับ
ก็คือพูดไปถึงยาเสพติดเขาบอกขอโทษ
แต่แบบว่าก็ยังทั้งหมดทั้งหมดก็ถึง

เมื่อกี้เขาไม่ได้พูดเมื่อกี้หมายถึงนักข่าวเขาถาม
ยาเสพติดด้วยไอ้เนี่ย เออคือคือ

คือผมเองได้มีโอกาสคุยกับทาง
ท่านมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านสมศักดิ์
ท่านก็บอกว่าตอนนี้มีนโยบายใหม่ออกมาแล้ว
นั่นก็คือเป็นการจำกัดวงของคนที่ค่อนข้างจะเป็นนักโทษอุกชกัน
แล้วก็ความประพฤติที่ค่อนข้างจะรุนแรง
ก็คือจะมีการที่เรียกว่าไม่มีการลดหย่อนโทษ
แล้วก็เหมือนกับเป็นงูพิษจะมีการแยกงูพิษให้มาอยู่อีกเหมือนอีกกรงหนึ่ง
อีกข้างหนึ่งซึ่งแบบคนอื่นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นนักโทษชั้นหนึ่งเป็นประพฤติดีนู่นนี่อะไรเงี้ยอาจจะมี
แต่ถ้าเกิดมีการประเมินสภาพจิตใจแล้วแล้วดูแล้วเนี่ยคนนี้มันมันไม่ได้
ก็จะไม่ปล่อยออกมาจะล็อกไปอยู่ข้างในอย่างเงี้ย
คือจนกว่าจะสิ้นสภาพของของสิ่งที่จะออกมาทำอะไรได้อีกอะไรแบบนี้
แต่บางทีเขาก็บอกว่าการไปอยู่ในนั้นเหมือนแบบว่าก็ไปฝึกวิชากันเยอะพอสมควร
บางคนที่เข้าแล้วอะมันก็จะไม่กลัวไงอย่างบางคนที่หมายถึงว่าเราดูข่าวส่วนใหญ่
คนที่ออกจากคุกมาใหม่ก็จะเข้าแล้วอย่างพวกเราเนี่ยกลัวการเข้าคุกถูกต้องไหม
แค่คำว่าคุกวินาทีเดียวเราก็ไม่อยากเดินผ่านอยู่แล้วแต่พวกเขาสังเกตซิว่า ออกมาปุ๊บเขาไม่กลัว ทำอีก
แต่เอาจริงนะอย่าหาผมอย่างงู้นอย่างนี้นะผมผมผมค่อนข้างจะมั่นใจว่า เนี่ยเม่นเนี่ยอายุยี่สิบสองนะ
ผมเชื่อว่าคนคนนี้ ตั้งแต่อายุสิบสาม สิบสี่เขาต้องเคยก่อเรื่องก่อราวเรื่องราวอยู่แล้ว
แล้วเหมือนแบบพอติดสถานพินิษฐ์ไปแล้วก็ออกมาแล้วก็น่าจะมาก่อเหตุแบบนี้แหละ
เพราะว่า บางบางบางช่วงบางตอนของชีวิตคนที่ไปก่อเหตุแบบนี้ตั้งแต่อายุเนี่ยสิบสาม สิบสี่เห็นไหมวัยรุ่นไปข่มขืน
อยู่บ้านพินิษเสร็จปุ๊บไม่ได้มีโทษที่มันลงแบบว่าให้มันแบบชะงักงันอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ออกมาเพราะเป็นเด็กไง
พอออกมาโตขึ้นมาเขาจะรู้สึกว่าเออกูก็ทำได้อีกมันเป็นพฤติกรรมวนๆเป็นวงจร ใช่
เขาติดมาต้องสี่ปีครึ่งแล้วอะตอนนี้ยี่สิบสอง
โดนตั้งแต่อายุสิบแปด ต่อก่อนสิบแปดสิอาจจะก่อเหตุตั้งแต่ก่อนสิบแปดเพราะเพิ่งออกจากคุกมาปีนี้เพิ่งยี่สิบสองอะคุณก็บวกลบคูณหารกันไปเองแล้วกัน ใช่
ก็ใช่ไงก็คือก็คือจริงแล้วผมก็ ว่าคือลักษณะนี้คือทรงเนี้ยไม่น่าไม่น่ารอดว่าเด็กต้องไปก่อเหตุ
เข้าไปติดคุก ก็สี่สิบอาจจะมีโอกาสออกมาอีก ไม่หรอกไม่ถึงหรอกสามสิบก่อนสามสิบเนี่ยแหละ ก็ทั้ง
ถ้ายังไม่คือถามว่าบังคับใช้กฎหมายไหมก็บังคับใช้กฎหมายนะแต่ว่าถ้าจะมีการแบบยังมีการลดโทษมีการอะไรอย่างเงี้ย

ความน่ากลัวของคดีนี้ที่คนก็พูดถึงว่า
เฮ้ยมันไม่ใช่ก่อเหตุแค่จังหวัดเดียว
แต่มันก็โอเคใกล้กันแหละฉะเชิงเซาสมุทรปราการ

ดูสิสิบเอ็ดวันปลาไปกว่าสิบกว่าคดีอะ

สิงหาคมเองนะแล้วยังเป็นอย่างนี้
ขอเข้าข่าวเหตุบ้านการเมือง

ทางทางโฆษกเขามาบอกแล้วไม่ออก ไม่ออก

นายกจะลาออกนายกจะลาออก

โศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ย

ระบุว่าข่าวนี้เกิดจากนายอานนท์นำพา
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยน่าจะอาจจะลาออกก่อนวันที่
ยกเขาก็ประกาศมาเรียบร้อยแล้วเขาจะมีการใช้กฎหมายทุกฉบับ ในการควบคุมการชุมนุม
นายอานนท์เขาลงเฟซบุ๊คของเขานะครับแต่ว่า
ส่วนเรื่องทนายอานนท์โพสต์นั้นก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เขาระบุเนี่ยต้องการให้กลุ่มผู้ชุมนุมเกิดปฏิกิริยาอะไรหรือไม่นะครับ
นายกได้พูดตลอดว่าท่านเนี่ยมีความตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหาแล้วก็มีภารกิจหลายอย่างที่จะต้องทำต่อเนื่อง
เช่นเศรษฐกิจเพราะตอนนี้เราต้องยอมรับทั่วโลกโดนพิษเศรษฐกิจกันหมดเลย
นายกก็บอกยังไงก็แล้วแต่หน้าที่ของเขาต้องอยู่เนี่ยเพื่อที่จะกู้เศรษฐกิจขึ้นมานะครับ
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่นายกเขาพูดเสมอคือยังไงก็แล้วแต่ต้องทำให้สังคมเนี่ยกลับมามีความสงบสุขเรียบร้อย
นายกได้ออกแถลงการไปแล้วนะครับว่าจากนี้ หากผู้ชุมนุมดำเนินการผิดกฎหมาย
ก็จะดำเนินการอย่างเคร่งคัดอย่างที่นายกเขาได้รับจดหมายอันนี้พวกเรารู้กันหมดแล้วว่าจะงัดทุกมาตราออกมา
มาในการชุมนุมครั้งนี้นะครับเพื่อให้ผู้ชุมนุมเนี่ยได้กลับมาชุมนุมด้วยความสงบถ้าวันนี้คุณชุมนุมด้วยความสงบปุ๊บมันก็ไม่ได้มีความผิด
แต่ถ้าสมมุติมีการไปทำร้ายมีการจาบจ้วงมีการอะไรก็แต่ทั้งหมดพวกนั้นถือว่าผิดเพราะว่าเขาเอากฎหมายเนี่ยทุกฉบับออกมาแล้วนะครับ
การชุมนุมด้วยความสงบคืออะไรก็คืออยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันทั้งหมดไม่ว่าคุณจะอยู่กลุ่มไหนก็แล้วแต่นะครับ
แล้วก็เห็นว่าสิ่งที่นายกดำเนินการอยู่ทั้งหมดนั้นก็กำลังดำเนินการอย่างต่อเนื่องแน่นอนวันนี้ปารีณาไกรคุป

ก็โพสต์ข้อความฮะแน่นอนนางเก่งเรื่องโพสต์นะฮะ
แต่วันนั้นเขาบอกคนเขาพูดว่านางอภิปรายดีคนชื่นชมนางอยู่
และคดีที่จะดำเนินนั้นไม่ใช่แพ่งนะจะดำเนินคดีอาญากับนายอานนท์นำพา
หลังจากที่นำข้อมูลอันเป็นเท็จมาเผยแพร่ในระบบคอมพิวเตอร์
ลุกปั่นสร้างกระแสทำให้เกิดสังคมเนี่ยเกิดความสับสน
แล้วก็เข้าใจผิดในข้อความดังกล่าว
เพราะว่าคุณอานนท์เขาโพสต์ออกมาปุ๊บ

แล้วก็ข้อความนัดหมายทำกิจกรรมในวันที่พรุ่งนี้
พฤศจิกายนพร้อมระบุว่า
ไม่รับไม่รู้ไม่เปลี่ยนแปลง
นักเรียนอย่างเราก็จะเป็นอุกาบาท
พุ่งชนความล้าหลังของผู้ใหญ่ในบ้านเมือง
เมื่อเรียกร้องเรื่องการศึกษาแล้วไดโนเสาร์ไม่รับฟัง
เจอกันราชประสงค์ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน
นักเรียนจะพูดทุกเรื่องทุกเรื่องที่ไดโนเสาร์ไม่อยากฟัง
อันนี้คือกลุ่มนักเรียนเร็วเขาพูดกันนะฮะ
โดยระบุข้อความว่าขอเล่าย้อนไปถึงการประชุมครั้งหนึ่ง
อยากเอาผ้าคลุมอนุสวรี
ก็คือเอาผ้าคุมอนุสาวรีย์ซึ่ง ที่มีภาพข่าวไปก่อนแล้ว
ต้องเขาบอกทุกคนก็ตกใจบอกว่าทำไม่ได้หรอกอันตรายและที่สำคัญเนี่ย
เสี่ยงยากนักเรียนเร็วยืนยันว่ามันจะต้องเกิดขึ้นฮะจึงนั่งคิดหาวิธี
สารพัดเพื่อทำให้เป็นเรื่องจริงนะความวิเศษของการต่อสู้ในครั้งนี้
มีนักเรียนที่ส่งเสียงดังฟังชัดแล้วก็พร้อมที่จะขับเคลื่อน
สังคมให้พร้อมไปกับเอ่อเรียกว่าสังคมน่ะอย่างกล้าหาญชาญชัยนักเรียนเหล่านี้มาพร้อม
กับความฝันอัศจรรย์ความหวังเต็มเปี่ยมสิ่งนี้ทำให้อุ่นใจว่าแม้การต่อสู้
ครั้งนี้จะยาวนานจะเหนื่อยแค่ไหนแต่เราก็จะไม่แพ้เพราะรุ่นต่อจากเรา
ประกาศตัวอย่างกล้าหารว่าพวกเขาจะสู้ต่อไปอย่างแน่
นอนครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือการเชิญชวนทุกคนไปร่วมกันในวันที่ยี่สิบ
ของนักเรียนเลวนะฮะของพวกเขาเนี่ยเขาก็เลยเชิญชวนเนี่ยตามที่
พฤศจิกายนเสาร์นี้ที่แยกราชประสงค์

ไปดูให้เห็นกับตาว่าอนาคตจะสวยงามแค่ไหน

อันนี้คือกลุ่มของนักเรียนเลว แต่วันนี้ก็ยังทำความสะอาดถนนอยู่นี่หรอคุณแม่

อยู่สองประเด็นว่าเป็นภาพเก่าก็มี

ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะมีจิตอาสา

ก็ไปทำความสะอาดความสะอาด
อย่างป้ายวันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติถ้าสมมุติเราติดตามกันเนี่ย

วันนี้ก็มีกลุ่มของจิตอาสาทั้งหลาย

เพราะว่าโอเคการชุมนุมมันแตกต่างจากวันนั้นนะฮะ

ประกาศกฎหมายครบทุกฉบับแล้วเนาะ
หมูกระทะเจ้าแรกในโตเกียว

น้องอ่านข่าวหมูกระทะได้ตรงเวลาพอดี

ไปเปิดที่ญี่ปุ่นค่ะหมูกระทะเป็น

ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มักจะมีร้าน
มาพร้อมกับโปรโมชั่นเด็ดเสมอ

อย่างเดียวเท่านั้นแหละค่ะทุกวันนี้เพราะว่าญี่ปุ่น

ร้านแรกของประเทศขึ้นมาร้านนี้นะคะ
ที่เมืองโตเกียวซึ่งเจ้าของร้านก็บอกเลยว่า
เราไม่ใส่ไม่ใช่เหรอ อันนี้เป็นสไตล์เขา
เขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากประเทศไทยนี่แหละค่ะ
ได้นำเสนอร้านอาหารในทีมร้านที่ทำให้คุณ

ทั้งนี้รายการก็มีการเล่าบอกว่าหมูกระทะนั้น
มีต้นกำเนิดมาจากภาคอีสานของไทยคาดว่าน่าจะหมายถึงเมนูจิ้มจุ่ม
แล้วหิวแล้วก็นี่มีการสาธิตการทำหมูกระทะแบบ
ไทยให้ดูด้วยนอกจากนี้ทางร้านเนี่ย
หรือว่าประมาณสี่ร้อยเก้าสิบบาทของไทยค่ะ
ก็เป็นปริมาณสำหรับการกินเพียงคนเดียวนะ

นี่ไงมีน้ำจิ้มสามรสแน่นอน

แล้วมีมีจดสิทธิบัตรไหม ไม่มี

จริงแล้วมันมาจากปิ้งย่างของเกาหลีถูกต้องไหมแองจี้
ก็เป็นยากินิ ใช่ไหมแล้วเราก็มาดัดแปลงเป็นหมูกระทะแบบของไทยเรา แต่ตอนที่เราไปญี่ปุ่น

ใช่เราก็กินยากินิคุ ที่ปิ้งบนใบไม้ ใช่ไหมเออไม่มันจะเป็นแบบเป็นตะแกรงอะ

แล้วก็ตักแล้วก็กินได้เลย จุ่มกับไข่แล้วก็ปุ๊บ

บ้านเราเป็นคนคิดแต่เรื่องปิ้งย่างจริง

ของหมูกระทะ ของหมูกระทะช่วยบอกมาในทวิตเตอร์หน่อยหรือใน Facebook ก็ได้ อยากรู้จริงๆ
ค่ะ ใช่ ว่าต้นกำเนิดมาจากไหนใช่ไหมคะ

นี่จำได้บุเภสันนิวาสไง

แต่ของไทยเราไม่มีผักถั่วงอกถูกต้องไหม ใส่เพิ่มไป เต่าแงะเต่าแงะ
ชัดเจนว่าเขาแรงบันดาลใจเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นสำหรับร้านนี้ประเทศไทย
แรงบันดาลใจมาจากประเทศไทยค่ะสำหรับร้านนี้นะ
เมื่อก่อนคุณแม่จำร้านที่ชอบให้สปอนเซอร์คุณแม่บ่อยได้ไหม
เขาก็อยู่มานานแล้วนะ อันนั้นเป็นของไทยหรือของต่างประเทศคุณแม่ อืม
ของคนไทย เห็นไหมคนไทยเหรอคุณ แม่ Go to Japan เนี่ยหมูกระทะ เนี่ยอย่างเงี้ยคือเนาะ
อยากกินเลยเห็นแล้วอะ เดี๋ยวอาทิตย์นี้ฉันจะไปกินหน่อย เออ นะ ไปกินหนังมีหมูกระทะนี่เหรอ
มี ไม่แต่ว่าหมูหมูของเขาดูน่ากินเห็นไหม เขาเป็นหมู คอนเขาแบบเมื่อกี้นี้นะ
ของคนไทยเวลาใส่น้ำซุปของฉันว่าคนไทยอร่อยกว่า เข้มข้นเข้มข้น
ปากเราน่ะ ใช่ไหม น้ำจิ้ม แต่ แต่ผมว่าน้ำซุปของญี่ปุ่นอะอร่อย
เหรอของคนไทยอาจจะเป็นแบบเหมือนเหมือนแกง แจ่วฮอน
เออเป็นน้ำเฉยเฉยเป็นน้ำเทเฉยเฉยอะแต่ของของของญี่ปุ่นอะ
เขาจะเป็นเหมือนกับน้ำซุปน้ำสต๊อกอะไรเอออะไรอย่างนั้นอะ
เคี่ยวมาอะไรอย่างเงี้ย เออฮะดูดูก่อนมาจากไหน มาจากไหนเออ
ไง บอกกระทะเหมือนบาร์บีคิวพลาซ่า เออจริงจริง เพราะของซูกิชิก็จะเป็นแบบนึง คุณปาไปคุณปาปายารันเดอะเวิลด์ใช่ไหมฮะเขาบอกหมูกระทะเนี่ยมาจากเกาหลีจ้ามาจาก
เริ่มมาจากเกาหลีเป็นเนื้อย่างเจงกิสคาน
เขาจะชอบแบบเป็นพวกแคมปิ้งใช่ไหมครับ

คุณน้อง น้องลามูดบอกหมูกระทะมีมานานแล้วค่ะกิสข่านก็ขยาย
แต่ถ้าย่างเนยเพิ่งจะมีไม่กี่ปีนี้เอง

บอกจริงหมูกระทะเนี่ยจะใส่ผักอะไรก็ได้นะ

คุณสันปลาวบอกว่าเนื้อย่างเกาหลีมาจากเกาหลี

เขาบอกว่าตอนสงครามโลกครั้งที่สองอะไรอย่างนี้
เขาเห็นคนประเทศไทยของเราเนี่ย
เห็นคนญี่ปุ่นมาต้มต้มต้มต้มต้มกินกัน
ก็เลยกลายเป็นสุกี้ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย คุณ
คุณไตก็บอกว่าเริ่มมาจากปิ้งย่างของไดโดมอน
คุณเคยกินไหม ไดโดมอนไดโดมอนใช่ใช่ใช่ โอ้โหสมัยก่อนเนาะ ในนี้

แฟนเพจบอกว่าเมื่อพูดถึงต้นกำเนิดของหมูกระทะ
มีตำนานมาตั้งแต่สมัยมองโกเลียเห็นไหมคะ
ซึ่งหมูกระทะในดั้งเดิมเกิดมาจากทหารมองโกมาพักศึกสงครามในสนามรบ
แต่เมื่อเกิดอาการหิวไม่มีอะไรเป็นอุปกรณ์ทำ
ก็เลยใช้หมวกของหมวกเหล็กอะของ มา หมวกเหล็กของเขา
เอามาย่าง อ๋อมันก็เลยเป็นอย่างนี้ อ๋อก็เลยอ๋อ ลักษณะคล้าย อ๋อ
มันก็เลยต้องเป็นนูนขึ้นมา ใช่เพราะว่า

ก็นี่แหละน้องในทวิตเตอร์ก็เหมือนกัน
คุณสุธิรนันคุณชวิงเกิลก็บอกมาเนี่ย
ก็มีน้องคุณตายบอกมาจากไตโดมอน

พี่หนุ่มต้องทำแล้วแหละจิ้มจุ่มหนุ่มกัญชัยต้องมาล่ะ

มีน้องส่งแบบประวัติหมูกระทะมาให้เลย
ไหนเล่าสิ เออนี่อะโอเคขอบคุณนะน้องส่งมานะ เออ นี่นี่นี่ ไหนเล่าซีไม่เล่าอะแม่ ไหนเล่าซีไม่เล่าอะ
เขาบอกว่าอย่างนี้ เขาบอกว่าเนื้อย่างเกาหลีหรือหมูกระทะ

ถูกปิดล้อมด้วยกองทหารของเกาหลีใต้
อากาศนั้นร้อนมากเลยช่วงนั้น

ดำรงตำแหน่งในกองขณะนั้นจึงได้มีการสั่งทหารให้
ช่วยกันจับหมาที่อยู่บริเวณนั้นมากินก็คือ

หรือเปล่าเนี่ยจริงหรือ จริงป่ะเนี่ย ไม่ใช่หรอก พี่อ่านจริงจังมากเลยหนูก็นั่งฟังอะไร
นี่อ่านมาซะจริงจังเลยเนี่ยสรุปคือแกล้งผมใช่ไหมเนี่ย แกล้งปะเนี่ย ว่าละ หมากระทุ
หมากะทุเป็นสายพันธุ์หนึ่งของประเทศนี่ใช่หรือเปล่าจริงหรือเปล่า
ก็มีเออจริงมันก็มีแต่ไดโดมอนจริงอะเนาะใช่ไหม แต่เตาก็เหมือนแบบของทางบาร์บีคิวจริงนะ
ละ ค่ะ โดนแกง ครับผม แกงแกงกัน กลาง รายการอย่างนี้เลยเหรออ้าวโอเคนะเดี๋ยวลองไปสืบหาเอาเอาเอาแหล่งที่แน่ชัดมาทีเดี๋ยวช่วงหน้า จระเข้ตัวใหญ่

เสียเต้ยเพิ่งได้เงินห้าสิบล้าน เสียเต้ยไงเสียเต้ยไง เข้ามาแล้วก็แบบว่าไม่เสียเต้ยเนี่ยแหละเขาเรียกเสียเต้ย เรียกเขาไอ้เขาเสียชีวิตไป เออ
เพิ่งได้เงินไปห้าสิบล้านยังไม่ทันจะใช้เงินหมดเลยอะ
เสียชีวิตแล้ว เนี่ยลองฟังเสียงเขาพูดหน่อย เสียชีวิต เออ
ไม่มีเสียง คือก่อนอันนี้เขาก็พูดเหมือน ไม่มีเสียงนะ
จัดงานวันเกิดไปหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พูดถึงแบบว่า
เฮ้ยตัวเองร่างกายไม่แข็งแรงหรืออะไรอย่างนี้
คือ เขาเป็นโรคซึมเศร้าอยู่แล้ว มันก็บอกเขาเป็นโรคซึมเศร้า
คือนักข่าวก็พยายามจะติดต่อไปที่เจ๊รักผัวเจ๊รักผัวก็คือเจ๊อ้อ
อ้อที่ถูกเก้าสิบล้านซึ่งมันเพิ่งเป็นประเด็นว่า
เขาเพิ่งแบ่งเงินไปเนี่ย เจ๊อ้อหรือเจ๊อ๋อเจ๊อ้อนะ
เพราะว่านางเพิ่งมีห้าสิบล้านทรัพย์สินทั้งหมด
คือตอนนั้นนางไปซื้อลอตเตอรี่ด้วยกันที่จังหวัดอุดรธานีกับเจ๊อ๋อ
อ๋อนี่เขาบอกว่าตอนนี้ไม่สะดวกให้สัมภาษณ์เพราะเกรงใจแฟนใหม่เธอ

เขาเป็นผัวเมียกันมาก่อนจนวันหนึ่งเลิกกันเพราะเขาบอกว่าเจ๊อ๋อเนี่ยอยากจะมีชีวิตส่วนตัว
ก็เลยออกออกมาเขาก็ให้เนี่ยเสียแยกย้ายเขาแยกทางกัน
สามีของเจ๊อ๋อเนี่ยนะฮะติดเชื้อในกระแสเลือดเสียชีวิตไปแล้ว อืม
นายสมภารสุรรณิกุลอายุสี่สิบปีหรือเสียเต้ยอดีตสามีของเจ๊อ๋อ
ที่เคยถูกสลากกินแบ่งเก้าสิบล้านเนี่ยเรื่องราวนี้ก็เลยถูกแพร่ เผยแพร่กันเยอะพอสมควร
เฮ้ยคนเราเพิ่งไลฟ์สนุกสนานเพิ่งผ่านวันเกิด
นึกออกป่ะตุยไปได้ยังไงอะ คืออายุแค่สี่สิบเท่านั้นเอง
ก่อนหน้านี้เมื่อห้าวันก่อนเนี่ยเขาก็ออกมาเหมือนกับไลฟ์นะฮะ
แล้วก็มีร้องเพลงนะครับ วันเกิดนาง
แล้วก็เหมือนกับบอกว่าตัวเองเนี่ยทำไมแก้มตอบจังเลยหน้าตอบจังเลย
หรือไปติดเชื้ออะไรมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เขาก็ว่าไปนะ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยผ่านไปห้าวันก็มาเสียชีวิตนะครับ
คือตอนที่เสียชีวิตเนี่ยเมื่อคืนนี้มีการประกาศขอเลือดนะครับ
ว่ามีใครมีเลือดนะช่วยบริจาคหน่อยเพราะว่าทางฝั่งของเสียเต้ยเนี่ย
จำเป็นที่จะต้องใช้เลือดเพราะต้องผ่าตัดด่วน นะครับ
ไปคุยกับทางพี่ชายของทางเสียเต้ยก็บอกว่าตัวน้องชายเนี่ย
มีอาการเหมือนกับขาเนี่ยบวมขึ้นมา นะฮะก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
แล้วก็ปรากฏว่าเป็นหนัก
สุดท้ายก็คือติดเชื้อในสายเลือดแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
ก็คือไปคบ พบรักกับภรรยาก็คือทางเจ๊อ๋อนะครับ
แล้วก็ไปถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งด้วยกันเก้าสิบล้านบาท
หลังจากนั้นก็คือมีปัญหาระหองระแหงนะฮะต้องแยกทางกันไป
แล้วทางเจ๊อ๋อเนี่ยก็ให้เงินทรัพย์สินไปเนี่ยประมาณสักสามสิบกว่าล้าน
แล้วก็ให้เพชรให้ทองต่างนานารวมไปก็ประมาณสักห้าสิบล้าน
หลังจากนั้นสองคนก็มักจะมีวิวาทะกันอยู่ตลอดนะฮะ
ล่าสุดทางเพื่อนของทางฝั่งของของเสียเต้ยเนี่ยก็บอกว่า
ไม่อยากให้เอารูปที่คู่กับเสียเต้ยกับเจ๊อ๋อเนี่ย
เอาออกมาอีกเพราะว่าเหมือนคนเขาก็เสียชีวิตไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เสียเต้ยเขาก็บอกว่าก่อนที่เขาเสียชีวิตก็มีการสั่งเสียพี่ชายว่าให้ดูเรื่องของ
ตู้เซฟให้ดีนะอะไรอย่างนี้
แต่ตอนนี้พี่ชายก็บอกยังเปิดตู้เซฟไม่ได้เพราะว่าไม่มีใคร รู้รหัส ไม่มีรหัส
นั่นก็คือเรื่องราวของเสียเต้ย

นะครับก็คือ เขาไปถามที่ออกเขาก็บอกว่าเขาไม่อยากพูดเยอะเพราะเขาเกรงใจสามีใหม่
นางพูดอย่างนั้นใช่วันนี้นางพูดอย่างนั้นเพราะนางเกรงใจสามีใหม่

ทีนี้หลายคนก็สงสัยว่าทำไมถึงเสียชีวิตทั้งที่ยังดีอยู่เลย
มีการพูดไปถึงขั้นที่ว่าโดนของโดนของหรือเปล่า
อืม ทำไมแบบว่าตุยเร็วจังเลยเพราะว่าวันที่สิบห้ายังแบบว่า อ่าพูด

อยู่ดีทำไมตุยง่ายนึกออกป่ะ
นี่แหละครับผมก็มีโอกาสเคยได้สัมภาษณ์แกนะ

จราเข้นะตัวย้ายใหญ่
บุกบ้านไงนอนอ้าปากขู่อยู่ใต้เตียงนะ สุรินทร์ ประเทศอะไร อ๋อสุรินทร์บ้านเราเนี่ยเหรอ
เออ ไม่ใช่สุรินทร์เนี่ยแหละนะฮะลุกนี่มาได้ไงจ๊ะ เห็นไหมล่ะจ๊ะ ไม่ใช่อินโดนีเซีย ตายแล้ว
ถ่ายบ้านเลขที่อะไรก่อนดีกว่า นี่สว่างเข้าไปดูนะเห็นไหมล่ะ เออ บ้านเลขที่อะ
เหตุนี้ไปเกิดขึ้นเมื่อวันวันนี้ยี่สิบนะฮะคือศูนย์สั่งการกู้ชีพปราสาทจังหวัดสุรินทร์เนี่ย
เขาได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากนายกรอยู่ดีรำอายุแกก็ห้าสิบสองปีนะฮะ
แกไปพบจราเข้ขนาดใหญ่นะอยู่ดีก็เดินตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมแล้วก็มานอนอยู่ใต้เตียงอยู่ที่หน้าบ้าน
ตายแล้วอุ้ย เนี่ยดูสิเห็นไหมล่ะ นี่ตัวใหญ่นะ
ก็เลยมีการประสานเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะเป็นหน่วยกู้ภัยสว่างจัญญาธรรม
ให้ออกมาช่วยกันตรวจสอบกันหน่อยนะฮะ ก็มากับทางหน่วยกู้ชีพตำบลหนองใหญ่เป็นการด่วนเลย
นี่นี่นี่นี่นี่ลากไปแล้ว เห็นไหมล่ะ มันดุนะ กัดสิ มันกัดเนาะ น่าเอาเลี้ยงเอาไว้อะ
ไม่คือจับจระเข้ต้องหาผ้าไปปิดตามัน เออต้อง เห็นไหมล่ะ เห็นไหมเออเนี่ย มันสู้เนาะ นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ก็ใช่ไงอะไรนะ ผมเป็นหมอจระเข้ โดนจระเข้กัดมาหลายแผลแล้ว นี่เห็นไหมล่ะ
พยายามคุมอยู่นี่เนี่ยนะฮะคือนายกรก็เปิดเผยนะครับ
ตื่นขึ้นมาจะเข้าห้องน้ำตกใจนะจะไปกินน้ำซะหน่อย
ปรากฏว่า จู่ๆเนี่ยได้ยินเหมือนกับเหมือนคนเปิดก๊อกน้ำก็ไม่ได้เอะใจอะไร
ก็เดินเข้าไปในบ้านก็ได้ยินเสียงขู่ดังขึ้นเรื่อย
เลยชะโงกไปดูหน่อยปรากฏก็ไปเจอเนี่ยแหละฮะจราเข้ ตัวใหญ่นะ
นอนอ้าปากค้างตนเองก็ตกใจมากวิ่งไปตามญาติมา
ซึ่งบ้านก็อยู่ติดติดกันเนี่ยแหละฮะหลังจากนั้นก็โทรแจ้งขอความช่วยเหลือทางทางทางทางกู้ชีพให้มาช่วย
เมื่อทีมกู้ภัยเดินทางมาถึงนะครับก็ไปพบจราเข้ตัวใหญ่ยักษ์
ยาวเกือบสองเมตรน้ำหนักประมาณสักแปดสิบกิโลกรัมนอนอ้าปากอยู่ใต้เตียง
หลังจากนั้นก็ ใช้อุปกรณ์เข้าไปทำการจับนะครับ
จราเข้ก็วิ่งหนีลงบ่อเลี้ยงปลาข้างบ้าน จากนั้นก็ใช้อุปกรณ์เนี่ยจับขึ้นมาได้

จำได้ไหมที่เราเคยสัมภาษณ์คุณสัมภาษณ์กับผมป่ะที่มีไอ้ไอ้เงินไอ้ทองเนี่ยเขาเลี้ยงจระเข้ ใช่ไหม นางก็เดินนะเดินเดินเดินเหมือน หมา เขาเลี้ยงที่พิษณุโลกไงเธอ เออ เดินเดิน เลี้ยง หมาเลย แต่เขาบอกว่า
ชื่อไอ้เงินกับไอ้ทองเดินลงไปว่ายน้องว่ายน้ำเล่นกับมันนะ
มันก็อยู่มันอะ ไม่มันก็เดินนอนเรียกมันก็รัก ไม่งับไม่งับ ไปดูเนี่ย ไปดูตามไม่ได้ตามเขาไม่ได้มันหลายปีเป็นสิบปีแล้วนะที่เรา อุ้ยยังอยู่รู้สึกจะ
ตายไปตรงหนึ่งยังอยู่ตัวตรงนี้แหละ คุณ ลองไปหน่อยลูกใช่ฉันหามาสัมภาษณ์ไม่ ได้แล้ว

กระทะนั้นเลย จริง นะ ไปเรื่องนี้ดีกว่าสลดเด็กเจ็ดขวบฮะเป็นเหยื่อแก๊งนรกต้องเรียกว่าแก๊งนรกจริง
โดนลุมโทรมฆ่าตัดอวัยวะเขาเชื่อว่านำไปทำมนต์ดำเพิ่มโอกาสตั้งท้องหรือเปล่า
อันนี้ฮะเว็บไซต์ Daily Mail ครับรายงานว่าอันนี้ดีนะที่ไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทยแต่เกิดขึ้นที่อินเดีย
เจ้าหน้าที่ตำรวจอินเดียกำลังเร่งสอบสวนกรณีของเด็กหญิงอายุเพียงเจ็ดขวบฮะที่ถูกกลุ่มคนร้ายเนี่ยรุมโทรมแล้วก็ฆ่าตัดอวัยวะเพื่อนำไปทำมนต์ดำ
หลังพบว่ามีศพเหยื่อถูกคนร้ายเนี่ยทิ้งไว้ในป่าด้วยสภาพแบบเฮ้ยเอาตรงๆชวนสลดใจมากๆเลยเด็กผู้หญิงคนนี้ออกจากบ้านเมื่อคืนวันที่สิบสี่พฤศจิกายน
ส่องหาตามที่หมู่บ้านต่าง แต่ไม่พบตัว กระทั่งเช้าวันต่อมา ชาวบ้านก็พบศพ พบศพไง เป็นอยู่ใน แล้วยังไง นั่นไง ทำไมครับ อุ้ย เหรอ
ซึ่งเดิมทีเนี่ยทางตำรวจนึกว่าเด็กผู้หญิงเนี่ยเสียชีวิตจากการต่อสู้ขัด
ดูไปดูมาดูจากร่องรอยถูกตัดอวัยวะ

หนุ่มเพิ่งมาตกใจตอนเบรกสองเนอะเบรกหนึ่ง

ปรากฏว่าต่อขนาดได้ตกใจจริงนะฮะในที่สุดเนี่ยก็สามารถจับกลุ่มฆาตกรทั้งสองคน
แล้วก็คู่สามีภรรยาที่มีส่วนรู้เห็นในการก่อเหตุเนี่ยตำรวจเปิดเผยว่า
ผู้ที่ลงมือเนี่ยเป็นผู้ชายสองคนคุณ
โดยทั้งผัวเมียกันได้ยังไงอะ อีหนุ่ม ก็ไม่รู้เด็กผู้ชายสองคน
โดยทั้งคู่เนี่ยฉุดเด็กผู้หญิงไปรุมโทรมในป่า

แต่มีคู่สามีภรรยาที่รู้เห็นเป็นใจและรู้เรื่องด้วย

แล้วก็เอาปอดตัดเอาปอด
ตอนเนี้ยเออ แล้วก็ตัดเอาตับ เขาบอกเนี่ย พี่หนุ่มต่อไปเนี้ยเขาบอกเรื่องพวกเนี้ย โอ้โหน่าสงสารน้องอะ โอ้ เอาไปทำอะไรอะ
เรื่องการขายอวัยวะประเทศไทยก็มี

เด็กที่หายตัวไปเขาบอกทุกวันนี้น่ากลัวกว่าการลักพาตัวคือ
หายไปแล้วก็อวัยวะหายไปไงเออเขาเอาปอดเอาตับรวมถึงอวัยวะสำคัญเนี่ย
ให้ผู้ชายที่ชื่อปาชูรำแล้วก็ภรรยา
เพื่ออะไรรู้ป่ะไปทำพิธีกรรมกินอวัยวะ

เขาเชื่อว่าเอาอวัยวะเด็กไปกินเนี่ย
เพื่อเพิ่มโอกาสในการตั้งคัน
เพราะว่าคู่นี้สองสามีภรรยาทำไมเขาถึงรู้เห็นเป็นใจ
เพราะเขาอยากมีลูกแล้วเขาไม่มีลูก
ปรากฏก็เลยเชื่อว่าพิธีกรรมเหล่านี้
การไปเอาอวัยวะเด็กเจ็ดขวบเนี่ยมา
แล้วก็ต้องข่มขืนก่อนหรืออาจจะเป็นความเชื่อของเขานะฮะ
แล้วก็เอามากินเนี่ยเพื่อที่จะมีลูก

เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา ปณิตาแจงสถานะ ช่วงหน้า อีกแล้วเหรอ

ไม่ใช่อะไรนะ คุณเป็นอะไรนะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมงงการรีวิวขั้นเทพขนาดนั้น
ก็บอกแล้วว่าหลังหนูจะโคกับหนูเอากล้องแอบตั้งไว้

เบื้องหลัง คุณหนิง เบื้องหลัง อะคุณหนิงคุณหนิงคุณหนิงเพื่อน
คุณหนิงปณิตาเพื่อนรักฉันมันเกิดเรื่องคืออย่างนี้คุณผู้ชมค่ะ
ทำเอาแฟนคลับกองเชียร์ใจคอไม่ดีเลยทีเดียวนะคะ
นิ้งออกมาพูดทำไมสารแหน่นะมึง
คุณหนิงก็ต้องเปิดเผยถึงเรื่องดังกล่าว
แต่จากที่ได้พูดคุยกับอ้ำ
ก็เพิ่งคุยกันถึงเรื่องทำบุญตามปกติ
เอาคุยเรื่องทำบุญนะ คิดว่าทุกคนเนี่ยห่วงหมด
ไม่ว่าจะเรื่องอะไรเขาเป็นคนน่ารัก
ดีใจแทนเพื่อนที่ทุกคนเป็นห่วง
ส่วนเรื่องมรดกก็เก็บไว้ให้มายูกับนิริน
เพราะอ้ำมีเยอะแล้วบอกว่าอย่างนี้

มาให้ฉันอ่านทำไม มาเอามาทำไม

ไปตามหาแม่หนิงแม่หนิงตอบได้คนเดียวอะ
นักข่าวก็บอกคุณหนิงตอบได้คุณอ้ำคุณพกก็ไม่ออกงานอยู่แล้วไง
นี่เขาบอกส่วนตัวเขาไม่ทราบ อะไรติดคอหนุ่มไม่
เห็นไหมเหนือฟ้าย่อมมีฟ้าเชิญเลยค่ะ
พี่หนุ่มไงต่อคะ ไม่ก็แค่นั้นแหละ

แต่ที่หนูเอาจริงพี่หนุ่มเป็นคนรู้ข้อมูลเยอะที่สุด

นี่แหละวิกิวิเดียของวงการบันเทิงประเทศไทย

ดูสิงโตนำโชคเนี่ย
พี่สิงโตนำโชคยังเหมือนเดิมหน้ายังเหมือนเดิมเป๊ะตอนนี้

คุณอ้อก็บอกคลิปที่เมื่อกี้เราใส่ไม่ได้นะ

ตอนมันเด็กเรียนเก่งมากเมื่อก่อนเนี้ย

ไว้หนวดไว้เขาเข้มจนจำไม่ได้ เฮ้ย เล่นยังไงใหญ่ขนาดนี้

นางก็ออกกำลังกายตอนนั้นนางก็ไปเรียนรู้สึกจะไปเรียนนักบิน

อ้าววันหยุดเจอกันวันจันทร์ครับวันนี้ไปกันก่อน สวัสดีฮะ อะไรวันหยุดเจอกันวันจันทร์
ก็พรุ่งนี้วันหยุด เขาบอกว่า happy วันหยุดเจอกันวันจันทร์
คุณก็มาวันหยุดเจอกันวันสวัสดีค่ะ ไปไปถ่ายรูปให้จบ

โปรดติดตามตอนต่อไป